คุณผู้ชมคะจะพาไปที่วัดเขาพระทองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านเจ้าอาวาสวัดบอกว่าอยู่ดีนะคะ
พระพุทธรูปโบราณขนาดเล็กอายุสี่ร้อยปี
หลวงพ่อสัจจะหายไป
ก็เลยไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็จะเห็นคนที่เป็นบุคคลต้องสงสัย
ที่ไปขโมยหลวงพ่อสัจจะ

เช้าวันนี้ ขโมยอะย้อนกลับมาที่วัด

มากราบขอขมาท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็คืนพระพุทธรูปให้เลย

บอกผมไม่ไหวแล้วผมโอ้โหนอนไม่เป็นสุขอยู่ไม่เป็นสุข
ฝันร้ายทุกคืนจนไม่ไหวสำนึกผิดขอคืนดีกว่า นี่ค่ะ โอ้โห
ที่วัดเขาพระทองนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้จะเห็นนะคะ คนที่ต้องสงสัยอะครับ
ไปขโมยนะคะพระอารยนันต์อานันโทท่านเจ้าอาวาส
วัดเขาพระทองแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยนะ อื
สพชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าภาพนี้มันชัดไง
มันเห็นคนแอบเข้าไปไปหยิบไปอะไรอย่างนี้
ทำเป็นเหมือนเดินมาทำบุญไหว้พระเผลอแป๊บเดียวหยิบเลย
ใช่ไงแล้วที่หายไปก็คือหลวงพ่อสัจจะพระพุทธรูปโบราณขนาดเล็ก
อายุสี่ร้อยกว่าปีประดิษฐานอยู่หน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่ นี่ฮะ
ตำรวจบอกว่า คือรู้แล้วดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะคือนายพัทธวันเพชรแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวตำบลศรีชนอำเภอศรีชนแต่ยังไม่ทันได้เรียกตัวมาสอบปากคำเลย
เจ้าตัวมาเองเลยค่ะนี่เนี่ยครับเมื่อเช้านี้เองเจ้าตัวมาเองอ่า
พาญาติมาด้วยขอพบกับท่านเจ้าอาวาสสารภาพผิดเลยครับ
บอกผมเป็นคนขโมยไปเองแหละขโมยพระพุทธรูปหลวงพ่อสัจจะไปจริง
เขาอ้างว่าขโมยไปเพราะว่าอยากจะนำไปบูชา แต่พอขโมยหลวงพ่อสัจจะไปไว้ที่บ้าน
อยู่ไม่เป็นสุขเลยค่ะ ฝันร้ายทุกคืนฝันว่าคนตามมายิงทุกคืน
อ่าทำให้ไม่สบายใจแล้วก็เห็นข่าวตัวเองออกทีวีด้วย
สำนึกผิดเลยรีบนำกลับมาคืนที่วัดแล้วก็จะขอถ่ายบาปกับท่านเจ้าอาวาส

ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองบอกว่าพร้อมจะถอนแจ้งความ ครับ
พร้อมจะให้อภัยทุกอย่างนี่ค่ะตัวผู้ก่อเหตุกับญาติร้องไห้เลยนะคะ
อืมก้มกราบเลยนะคะกราบท่านเจ้าอาวาสแล้วก็กราบขอขมา
หลวงพ่อองค์ใหญ่และหลวงพ่อสัจจะด้วยแล้วก็นำพระพุทธรูปหลวงพ่อสัจจะ
ไปไว้ที่เดิม นี่ค่ะ ครับ อ่าก็โชคดีที่หลวงพ่อท่านมีเมตตานะ
ใช่ถอนแจ้งความให้นะครับ